เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเราโอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่ที่คลองสิบสี่ลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ
และเรื่องราวที่ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปโอ้โหไทยแลนด์ในวันนี้นะคะ
เป็นเรื่องราวของสถานที่ที่ทำไร่ย่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ไร่ย่ามีด้วยเหรอเดี๋ยวตามใบตองไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูไร่ย่าทั้งทีใบตองก็ต้องแปลงโฉมนิดนึงค่ะ
เพราะวันนี้เรามากันที่ไร่ญาติชมพูนุษย์ลำลูกกาปฐุมธานี
เพื่อจะมาเรียนรู้อาชีพที่น่าสนใจ

ค่ะ
จะน่าสนใจขนาดไหนต้องไปคุยกับผู้รู้เรื่องย่ากันเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องอยู่กับเจ้าของไร่ย่าชมพูนุษย์แล้วนะคะบังวุฒิค่ะ
พื้นที่ที่ไม่ต้องเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ในการทำไร่ย่าหมดเลยเหรอคะ?

ก็ของผมอยู่ประมาณสามสิบห้าไร่ครับ
ทำไมเราถึงคิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นการทำไร่ย่าที่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ

แต่ก่อนพื้นที่มันเป็นข้าว

มาเปลี่ยนให้มันเป็นการทำไร่ย่า
คือข้าวเนี่ยปีนึง ออกสองครั้งทำสอง จะอยู่ประมาณสอง
ครั้งแล้วไร่ย่าล่ะคะ หญ้าก็ประมาณสักหกหรือเจ็ดครั้ง

ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นการทำไร่ย่าประเภทไหนคะ

แล้วมันแตกต่างกันยังไงคะสองชนิดนี้ ก็นวล

ย่านวลน้อยเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยเขาเอาไปปลูกที่ไหนกันบ้าง
ก็สนามฟุตบอล
ย่านวลน้อยถือเป็นนางเอกของไร่ย่าเลยค่ะ
ปลูกมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ขั้นตอนในการทำไร่ย่าเนี่ยมันยากง่ายยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกก็คือดำย่า
ก็คือการฉีกฉีกแปะแปะวางให้ห่างหนึ่งตังเมตรก็
คือตอนนี้ที่เราเห็นมันกระจายกระจายเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงมันจะลามมาติดกันเองใช่ไหมคะ

แล้วอย่างนี้เนี่ยมันนานขนาดไหนกว่าย่าจะโตพร้อมขาย
ก็นับไปอีกประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าวัน
ก็คือหลังจากดำย่าแล้วอีกสามสิบห้าถึงสี่สิบวัน
ก็พร้อมที่จะแซะขายได้แล้ว
วันนี้ใบตองพร้อมขนาดนี้แล้วเนี่ย
อยากจะให้บังวุฒิเนี่ยสอนวิธีการดำย่าฉีกย่าแซะย่าหน่อยได้ไหมคะ
จะลองมาเป็นคนทำไร่ย่าดูเผื่อว่าจะเอาไปทำบ้าง

ปลูกย่าใช่ว่าจะง่ายเพราะเป็นแค่ย่านะคะ
ต้องใส่ใจดูแลเหมือนกันค่ะ

พื้นที่ปลูกย่าให้พร้อมสำหรับการนำย่าที่เป็นแม่พันธุ
มาดำกล้าย่ากันค่ะ
พื้นดินที่เราเหยียบอยู่เนี่ยค่ะบางวุฒิใบตองว่าลักษณะมันค่อนข้างแข็ง
จะสัมผัสได้ว่ามันคล้ายกับเทปูนเลยอะค่ะ
เราจะปรับให้เรียบก่อน แล้วก็มีลูกกลิ้งขนาดใหญ่ ค่ะ

วันนี้ใบตองจะมาเป็นชาวสวนไร่ย่าแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาสอนวิธีการดำย่าฉีกย่าให้ใบตองหน่อยว่า
มันจะต้องเลือกออกมายังไงบ้าง

แล้วก็คือการฉีกฉีกมาแล้วแปะ

มันก็จะเป็นแผ่นเหมือนนี่แผ่นนี้
ก็คือเหมือนแผ่นนี้นี่คือ
แผ่นที่เรามาทำพันธุ์ถูกไหมคะ

สาดโครนแบบนี้เลย
เพื่อให้ย่าได้มีพื้นที่ยึดเกาะกับหน้าดิน
และเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับย่า
แล้วก็ต้องคอยดูแลรดน้ำเช้าเย็น
และในช่วงที่ปลูกก็จะมีการตัดแต่งย่าประมาณทุกสิบวัน
เพื่อรักษาระดับความสูงที่สวยงามของต้น
ย่า
วุฒิคะที่เราเห็นอยู่นี่คือขั้นตอนไหนคะเนี่ย

แซะย่าเพื่อที่จะเอาไปขายแล้ว

ไม่ต้องเห็นว่ามันจะต้องมีการแซะแล้วก็พับขึ้นไปด้วยเหรอคะ

ก็เพื่อขนย้ายง่ายขึ้นรถง่าย

นี่คือที่บางวุฒิบอกว่ามันจะตัดเป็นตารางเมตรถูกไหมคะ
ก็คือหนึ่งเมตรคูณห้าสิบเซน
เราขายเป็นสองแผ่น อ๋อ สองแผ่นหนึ่งตารางเมตร

โอ้โหซื้อไปเท่าไหร่ก็คิดคำนวณกันดูนะคะ
แล้ววันนึงเนี่ยค่ะมีคนมาซื้อเยอะขนาดไหน
บางทีมีสักหลักร้อยหลักพันก็มี

ตารางเมตรละสิบสามบาทคูณ

คุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ง่ายเลยนะคะ

คนิคด้วยก็คือแซะให้ดินติดกับราก
ขึ้นมาด้วยนะคะแซะแบบขาดครึ่งครึ่งกลางกลาง
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวดูสิว่าใบตองจะแซะได้หรือเปล่า

แผ่นแรกได้ครึ่งแผ่นละ

ค่ะ
เวลาไปขายเนี่ยมีคนมารับซื้อ
หรือว่าเราจะต้องไปส่งเขา

งั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งลูกค้ากันใช่ไหมวันนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวใบตองไปด้วยนะไปเลย

ลูกค้าเขาต้องสั่งล่วงหน้านานไหมเวลาจะสั่ง
เราก็มีพร้อมที่จะจำหน่ายได้เลยครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่เราทำอาชีพนี้
เราไปแบบนี้ไปปูย่าสนามฟุตบอล

แล้วก็ปรากฏว่าภูมิใจ นะ อืม

เกาะกลางถนนบางทีก็มีก็วิ่งผ่านไปเออ

นี่คือความภาคภูมิใจของเรา
ทำให้เมืองไทยของเรามันน่าอยู่

วันนี้ขอบคุณนะคะบังวุฒิขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าจากต้นย่า
ต้นเล็กที่เราอาจจะมองข้ามไปนั้น
มันสามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพ
เม็ดเงินหมุนเวียนให้เราได้ยาวตลอดทั้งปีเลยค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเพียงแค่เรามีใจรักในงานที่ทำนะคะ
ใส่ใจและรู้จักกับมันจริงเราก็จะสามารถทำมันออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง
อย่างที่ใบตองมาได้ทดลองทำไร่ย่าในวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะที่เราจะทำอะไรออกมาได้
นอกจากว่าเราจะทำออกมาจากหัวใจ
วันนี้รู้สึกภูมิใจมากที่เราได้ทดลองมาปลูกย่าด้วยตัวเองได้แล้วค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

ใน
โอ้โหไทยแลนด์
โอ้โห ไทยแลนด์
โอโหไทยแลนด์